ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
ค่ะนะฮะที่บุรีรำวัยรุ่นสองกลุ่มก็มีเรื่องทะเลาวิวาสกัน
เขม่นกันอ่าอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็เลยไปตามรุ่นพี่มาช่วย ค่ะ
คูเมืองนะครับหน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างบ้านขี้ตุ่นตะบนโคกสะอาด
ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายวันเฉลิมมูลตรีปฐม
อายุยี่สิบสองปีพื้นเพลก็เป็นชาวโคราชนะฮะ
เป็นทหารเกณฑ์นะครับถูกปืนยิงเข้าที่หน้าอก
ที่เท้าแล้วก็เข่าสามนัด เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
นี่เป็นพื้นที่ของสพลำปลายมาตรนะครับ
เพื่อนของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันชื่อว่านายมณัฐแย้มศรีอายุยี่สิบแปด
บอกว่าก่อนเกิดเหตุ มีรุ่นน้องนะรุ่นน้องเนี่ยอายุสิบเจ็ดนะครับ
กับเพื่อนของรุ่นน้องทั้งชายหญิงรวมหกคน
ก็เลยกลัวว่าจะถูกดักทำร้ายก็เลยโทรมาบอกนายวันเฉลิมผู้ตายที่เป็นรุ่นพี่
บอกว่าพี่มารับพวกผมหน่อย อืม
นะกลัวว่าจะถูกดักทำร้ายนายวันเฉลิมก็เลยชวนนายมณัฐ
ให้ขี่รถไปหากลุ่มน้องด้วยกัน
แล้วตอนที่จะขี่กลับบ้านก็ไปเจอกลุ่มคู่อรินั่นแหละ

ทีนี้พอเจอกันต่างฝ่ายต่างก็เลยเบิ้ลเครื่องใส่กัน
ตะโกนด่ากันท้าทายกันกลางถนน
ก่อนที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะขี่รถ วนไล่ตามมาจะทำร้าย
นายวันเฉลิมผู้ตายก็เลยบอกให้รุ่นน้องเนี่ยบอกขี่รถกลับไปกันก่อน
เดี๋ยวพี่เคลียร์เองนะฮะรุ่นน้องเขาก็ไปหมด
เหลือแต่นายวันเฉลิมกับนายมณัฐที่มาด้วยกัน
ก็จอดรถเพื่อจะลงไปคุยไปเคลียร์กับกลุ่มนั้น
ว่ามันยังไงอะไรยังไงกัน
ปรากฏว่ายังไม่ทันเคลียร์เลยคุณเขียนมาสอน
ตอนที่เดินไปเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
เรียบร้อยฮะเข้าหน้าอกเข้าเท้าเข้าเข่าของนายวันเฉลิม
แล้วไอ้พวกนั้นมันก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนนายมณัฐก็พานายวันเฉลิมขึ้นรถจักรยานยนต์
เพราะว่านายวันเฉลิมเนี่ยเดินกลับมาหาแล้วบอกว่าถูกยิง
ก็พาขึ้นซ้อนท้ายรถไปโรงพยาบาลแต่ขี่ไปยังไม่ทันถึงโรงพยาบาล
นายวันเฉลิมก็ฟุบหมดสตินะครับต้องจอดรถพาลงนอนข้างทาง
แล้วโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ แต่ที่สุดแล้วก็เสียชีวิต
ก็คือเขาเขาไล่ไล่ตามนะครับ ทีนี้ก็เลยจอดรถน้องบอกคนที่ตายบอกให้จอดรถ
แล้วก็บอกพวกเด็กน้อยกลับ นี่จอดรถเขาก็เดินใส่กันครับ
กับพวกที่ยิงนะครับ แล้วก็โดนยิงเลย
แล้วก็จอดรถแล้วก็ลงมา ทะเลาะกันก่อน ครับ ครับ ลงมาคุยกัน
ครับคือเดินใส่กันเลยครับ ที่นี่ก็โดนยิงแล้ว
คนคนที่ตายก็เดินไปหาผมแล้วก็บอกว่าโดนยิงผมก็ขี่รถ
ผมจะพาน้องผมไปโรงพยาบาลครับ
ปืนที่ใช้นะครับหัวกระสุนที่พบเนี่ยเป็นเก้ามอมอนะฮะ
ในที่เกิดเหตุตำรวจกำลังเร่งติดตามตัววัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุอยู่นะครับ
ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นวัยรุ่นกลุ่มพื้นที่บ้านตลาดโพ
กำลังเร่งตามตัวมาดำเนินคดีนี่ฮะวัยรุ่นทั้งหลาย
ค่ะรักรุ่นพี่รักรุ่นน้องรักเพื่อนเนี่ยรักตัวเองก่อนนะ
รักพ่อรักแม่รักลูกรักเมียรักพี่รักน้องเราดีกว่า จริง